สามารถช่วงนี้นะครับเรามาตามความคืบหน้าเรื่องโครงการก่อสร้างบ้านพักนะครับของตุลาการศาลภาคห้าในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งไปตั้งอยู่ที่เชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่คือเรื่องนี้ทางศาลท่านก็ชี้แจ้งไปหมดแล้วถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างขั้นตอนการขอการดำเนินการงบประมาณอะไรยังไงพื้นที่ร้อยกว่าไล่งบ
สมไหมการใช้ประโยชน์ของพื้นที่แบบนี้เนี่ยนะครับก็พรุ่งนี้จะมีการประชุมหารือกันระหว่างตัวแทนของทางตุลาการกับกลุ่มผู้คัดค้านเป็นการประชุมหารือที่จะมีนัยยะสำคัญอย่างแน่นอนต่อโครงการนี้ซึ่งดำเนินไปถึง๙๘แล้วว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อใช่ถ้าไม่ไปต่อจะไปเป็นรูปไหนแทนนะครับวันนี้ทางเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพและประชาชน
ก็ได้แสดงจุดยืนร่วมกันก็คือต้องการให้ยกเลิกโครงการก่อสร้างบ้านพักราชการตุลาการศาลอุทธรภาคห้า
ซึ่งไปตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าเชิงดอยสุเทพตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมบวชป่านะครับขอคืนผืนป่าดอยสุเทพ
นัดรวมตัวกันปั่นจักรยานตั้งแต่แปดโมงเช้า
ปั่นจักรยานไปยังบริเวณห้วยตึงเท่าที่อยู่เชิงดอยสุเทพ
แล้วก็มีพื้นที่ป่าติดกับโครงการก่อสร้างบ้านพัก
ราชการตุลาการศาลอุทธรภาคห้า
ทุกคนมีริบบิ้นสีเขียวนะครับ
เพื่อแสดงพลังของชาวเชียงใหม่
ว่าเราไม่ต้องการหมู่บ้านป่าแหว่งแห่งนี้
แต่ถ้าเหตุการณ์ยังไม่สิ้นสุดนะครับ

มันจะมีทีมม้าช้างวัวควายทีมชาวบ้าน
จากทุกจังหวัดทุกอำเภอในจังหวัดเข้ามาครับ

จริงแล้วดูจากภาพถ่ายทางอากาศ ครับ

แล้วมาอ้างข้อกฎหมาย ว่า
ป่าผืนนี้ ได้ใช้ใช้ใช้งานได้
แล้วมาทำลายของเรา
แหว่งออกจาก แผนที่ทางทางอากาศออกไป

เดี๋ยวนี้ป่าตัวนี้ได้แหว่งออกไป

เราจะ ดำเนินการ ร่วมกัน
จนกว่าได้ป่าผืนนี้คืนกลับมา

หลังจากนั้นทั้งหมดก็ร่วมกันทำพิธีสืบชะตาแล้วก็บวชป่า

ก็เป็นพิธีกรรมตามแบบล้านนานะครับ
เครื่องบวงสวงพิธีสงฆ์นำผ้าเหลือง
จีวรพระเนี่ยนะฮะไปผูกกับต้นไม้ใหญ่ทั่วบริเวณพื้นที่ป่านะครับ
คือตามความเชื่อถ้ามีการบวชป่าแล้วเนี่ย

เพราะว่าผ่านพิธีการบวชป่ามาแล้วเป็นกุศโลบายหนึ่งนะฮะ

หนึ่งในกลุ่มเครือข่ายบอกว่ารู้สึกดีใจมาก
ที่มีประชาชนจากทุกภาคส่วนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ถือเป็นการแสดงพลังของชาวเชียงใหม่
ว่าไม่ต้องการสิ่งปลูกสร้างใดเข้าไปลุกล้ำป่าดอยสุเทพ
ส่วนวันพรุ่งนี้ที่มีการประชุมร่วมกัน
ทุกฝ่ายก็อยากให้ได้ทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจน
ถ้าภาคประชาชนออกมาทุกภาคส่วนจริงๆนะเราเราอยากจะเชิญชวนทุกภาคส่วนจริงๆที่ว่าเห็นเห็นความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ซึ่งซึ่งพระธาตุดอยสุเทพ
เป็นป่าที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็
ป่าผืนเดียวที่ที่ยัง
ที่ต้องอนุรักษ์รักษาไว้ให้อยู่ยั่งยืน
แล้วก็อยู่คู่กับบ้านเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ ดีใจ
ดีใจมากเลยที่พลังออกมากันเยอะขนาดนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าวันที่เก้าเจรจากันแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ
ก็คิดว่าพลังเงียบๆที่ยังดูท่าทีอยู่คาดว่าจะออกมากันอีกเยอะค่ะ เนี่ยค่ะแล้ว
อย่างที่บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้ทางเครือข่ายเขามีจดหมายเปิดผนึกออกมา
เพื่อเป็นการเสนอแนะหาทางออกร่วมกันในเรื่องนี้
วันนี้ก็เลยมีกิจกรรมในการอ่านจดหมายนี้นะคะ
ก็มีข้อเสนอหกข้อด้วยกันก็จะส่งถึงประธานศาลดีกาคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม
สรุปคร่าวของทั้งหกข้อก็ประกอบไปด้วยยืนยันแนวทางการฟื้นฟูของประชาชน
ไม่ใช่การดำรงสิ่งปลูกสร้างเอาไว้ค่ะ
เสนอทางออกให้ส่งคืนพื้นที่บางส่วนให้กลับมาเป็นพื้นที่ราชพัสดุ
หลังก่อสร้างส่งมอบงานตามสัญญาให้แล้วเสร็จเพื่อไม่ให้เกิดการฟ้องร้องค่าเสียหายตามมา
ซึ่งก็หมายถึงบริเวณพื้นที่บ้านพัก สี่สิบห้า หลัง และแฟลตข้าราชการ สิบเอ็ด หลัง
การบุกเบิกใช้พื้นที่บริเวณนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายพื้นที่ใช้ประโยชน์เขตราชพัสดุ
ขอให้องค์กรตุลาการและศาลยุติธรรมใช้โอกาสนี้นะคะเป็นช่องทางปลุกจิตสำนึก และพลังความร่วมมือของพลังประชารัฐทุกภาคส่วน
แล้วก็เข้าใจว่าปัญหานี้เนี่ยไม่สามารถมองจากแง่มุมทางกฎหมาย หรือแง่มุมสิ่งแวดล้อมเพียงมิติเดียวหรือสองมิติ แต่การที่หน่วยงานในอดีตได้เลือกใช้พื้นที่ที่ไม่
เหมาะสมส่งผลต่อความรู้สึกความศรัทธาและความไม่เชื่อมั่นต่อสถาบันของรัฐ
ก็จะเป็นชนวนก่อให้เกิดความรู้สึก
ไม่เป็นมิตรกับประชาชนชาวท้องถิ่นนั่นเองนะคะ
ก็มีการก่อนที่จะประชุมร่วมกัน
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมมณฑนฐานบกที่ สามสิบสาม
ค่ายกาวิระจังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะ

บอกว่าเป็นทางออกที่น่าจะลงตัว
ก็ต้องฟังทางฝั่งตัวแทนตุลาการท่านด้วย

มีความเห็นของนักวิชาการออกมา
ก็เป็นนักวิชาการนะครับ
ก็คือนายจักริจเพิ่มภูมิเป็นทนายความนะครับ
แล้วก็เป็นอาจารย์สอนกฎหมายวิชากฎหมายสื่อมวลชน
คณะนิเทศศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาพิวัฒน์นะครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุถึงกรณีนี้นะครับ
โดยบอกว่าเลิกสร้างผิดสัญญาทุบทิ้งศูนย์พันล้าน
สุดท้ายบ้านศาลไม่ทุบไม่รื้อไม่ผิดกฎหมาย
แต่ความเคลื่อนไหวคือท้าทายสถาบันที่สังคมไทยแตะไม่ได้
ก็ส่งนัยยะความหมายสื่อไปนะฮะ